ต่อกันที่พระเอกคนนี้บ้างดีกว่านะคะคุณบอยปกรณ์ค่ะ
คราวที่แล้วจำได้ไหมนะคะออกมาให้สัมภาษณ์กับเรื่องแฟนนะ
กับน้องสาววันใหม่วันใหม่โอ้ยถึงกับน้ำตาแตกกันไปเลยนะคะ
มาคราวนี้เจอกันอีกรอบนึงดูซิว่าเด็กหญิงวันใหม่จะอนุญาตให้พี่ชายเนี่ยนะ

ล่าสุดน้องสาวบอกเฮียบอยว่าไฟเขียวผู้หญิง
สามคนให้พาไปเที่ยวเพื่อลองใจ
ใครก็ได้แต่ขอมาสามคน เออนะคะ ไปเที่ยวเพื่อลองใจด้วย
ในบทสัมภาษณ์เขาจะมีการให้คะแนนเลยนะเต็มสิบเต็มยี่สิบอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนนี่เลยน้องวันใหม่น้องยังเล็กใช่ไหมคะ
แล้วช่วงนี้เนี่ยปัญหาเรื่องฟงเรื่องฝุ่นเยอะเหลือเกิน

ก็เลยถามว่าเออเนี่ยบอยเนี่ยเป็นห่วงน้องยังไงบ้างนะคะ

แต่ว่าควรจะมีมาตรฐานป้องกันให้ชัดเจนสักที
ผมเขาบอกว่าให้พามาเข้าการคัดเลือกได้สามคน
เขาบอกอย่างนี้พามาทดสอบพาเขาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้
ให้แฟนมาพาเขาไปเที่ยวได้สามคน
ยังไม่มี แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะขำ

ใส่ใจแหละคือหมายถึงว่าถ้าในวันหนึ่งมีเหตุการณ์ว่าเราจะเราจะคุยกับใคร
หรือว่าเราจะคบกับใครเราก็คงต้องสนใจความรู้สึกเขาด้วย
ก็ต้องมาถึงสนใจวันใหม่เราก็ต้องค่อยๆบอกน้องว่าอะไรยังไงฝุ่นเยอะมากครับก็ ใช่ก็เป็นห่วงเป็นห่วงคือวันใหม่นี้ก็ตั้งแต่ที่แบบมีข่าว วันใหม่ล่ะเป็นห่วงไหมโรงเรียนปิดเนี่ย
ก็คือให้ใส่แมสตั้งแต่แรกๆเลยครับเป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้แล้วอันตรายนะอะไร เนี่ยที่เป็นตุ๊ดเนี่ยเพราะว่าสูดอากาศ อ๋อจริง
มันไม่เกี่ยวนะพี่แจ๊คอันนี้มันเป็นตั้งแต่เกิด

สามอันดับที่น้องอนุญาตเนี่ยก็ยังไม่มีนะคะ